ท่านผู้ชมครับ มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ เจ้าของรถคันหนึ่งเขาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อจะเตือนภัยกับทุกคน
ค่ะ ว่าอย่าไปลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในรถมันระเบิดได้ รถเขาเนี่ยเจอเข้าไปเนี่ยกระจกทะลุเลย
แน่นอนว่าก็สร้างความตกใจให้กับคนที่เห็นแล้วก็เอ๊ะตกลงมันจริงหรือเปล่า
เราไปถามผู้ที่มีความรู้ในเชิงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคำตอบให้นะฮะ
กระจกข้างหน้าเนี่ยทะลุตรงนี้เลยนะ ตู้มเลยมันลอยไม่ไหม้ด้วยนะ
เธอก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
เป็นภาพบริเวณกระจก แถวตรงฝั่งคนนั่ง ของรถกระบะนะครับ
ระเบิดจนเป็นรูใหญ่เลยนะครับ
ก็เจ้าของโพสต์นะครับบอกว่าโทรศัพท์มือถือระเบิด
เนื่องจากวันที่เกิดเหตุนั้นเธอรีบเก็บของหลายอย่างออกจากรถ
แต่ลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้แล้วรถเนี่ยจอดกลางแจ้งตากแดด
โทรศัพท์มือถือก็เลยระเบิดในรถสภาพก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น

เห็นภาพตอนแรกคนก็สงสัยไงว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะมันน่ากลัวตอนนี้มันร้อนมากด้วยไง ใช่ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เป็น
กระป๋องสเปรย์ที่เราเตือนภัยไปอะแต่มันมีคำถามว่าเอาแล้วทำไมมัน
เป็นรูแค่ประมาณแบบเนี้ยเออมันระเบิดแล้วแต่ข้างในนี่ดูเยอะข้างนอกดู
เป็นรูอยู่รูหนึ่งนะครับแต่ข้างในเนี่ยหนักเลยเห็นไหม
เราไปหาคำตอบมาให้ครับท่านผู้ชมครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เรื่องนี้จะถามใครไม่ได้นี่ฮะต้องเรียนเชิญอาจารย์เจตมา
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย ซึ่งเราได้รับคำตอบจากอาจารย์เจษฎานะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้โทรศัพท์มือถือเกิดการระเบิดขึ้นได้
ก็ประกอบด้วยหลักก็คือแน่นอนอากาศที่ร้อนจัด
คุณภาพของแบตเตอรี่มือถือของโทรศัพท์
เพราะในกรณีที่อากาศร้อนมากจนทำให้อุณหภูมิภายในรถมันสูงจนเกินกว่าที่แบตเตอรี่โทรศัพท์จะรับได้
ก็ทำให้เกิดอาการช็อตขึ้นมาได้ พอแบตเตอรี่มันช็อตมันก็ระเบิดนะฮะ
ซึ่งไม่เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง การเก็บเอาไว้ในรถ
จะเป็นฉีดปรับอากาศจัดแต่งทรงผมอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
ลูกโป่งสวรรค์ก็ไม่ได้เคยระเบิดมาแล้วลูกโป่งสวรรค์ที่มันมีแก๊สอัดอยู่ข้างใน
ในกรณีนี้ก็จะเห็นว่ารถยนต์ที่จอดไว้กลางแดดเนี่ยครับถ้ารถคันนั้นโดยเฉพาะรถที่ไม่ติดฟิล์มเนี่ยครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดหน้าต่างระบายเลยเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยภายในรถ
บางครั้งสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียสได้ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ
อากาศร้อนน่าจะเป็นปัจจัยหลักก็คือว่าความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเนี่ยครับมันมากแค่ไหน
แต่ข้างในนี่เราอย่างที่ว่าคือว่าเป็นกระจกที่ไม่มีฟิล์มเลยไม่มีการระบายอากาศเลยก็มีโอกาสสูงกว่า
ถ้าเกิดมันเริ่มเสื่อมสภาพ หรือว่าถ้าเกิดมันเป็นคุณภาพต่ำนะครับโอกาสที่มันจะช็อตก็มีได้สูงครับ
จริงแล้วก็มีของอีกหลายอย่างครับที่ว่ามันต้องค่อนข้างแบบระวังเรื่องเกี่ยวความร้อนนะครับ
มันเกิดการขยายตัวเกิดขึ้นแล้วระเบิดก็เกิดขึ้นได้
อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเกี่ยวกับสเปรย์กระป๋องนะครับตั้งแต่กระป๋องที่เป็นสัตว์เชื้อเพลิง
อย่างเช่นพวกเตาแก๊สกระป๋องแล้วมีกระป๋องเชื้อเพลิงอยู่เนี่ยตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงเลย
โอกาสโดนความร้อนแล้วก็ระเบิดก็มีสิทธิ์สูงรองลงมาก็เป็นพวกสเปรย์ฉีดผม
สเปรย์ปรับอากาศในรถยนต์แต่พวกนี้ก็มีการใช้แก๊สที่เป็นความดันเหมือนกัน

ผมว่ามือถือเนี่ยถ้าเราไม่ลืมจริงเนี่ยคงไม่ได้วางไว้ไว้ในรถ
เพราะบางคนเอาติดตัวไปก็แบบแต่ลงไปไม่เอาติดไปหนักกระเป๋า
ยังไม่ได้ใช้เอาไว้ในรถเนี่ยอันนี้เสี่ยงจริง
เนื่องจากว่ามือถือเนี่ยโทรศัพท์มือถือมันถูกออกแบบมาให้ใช้ภายใต้
ทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งแล้วขนาดแบตเตอรี่มันเล็กไง
และมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ภายใต้ความร้อนต่าง
ปริมาณขนาดไหนขึ้นเครื่องได้ไม่ได้อืม
มันความจุมากเกินไปก็ถือขึ้นเครื่องไม่ได้ด้วยซ้ำ
โหลดใต้เครื่องยังไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โหลดใต้เครื่องไม่ได้แน่นอน บิน
นะครับโอ้โหแล้วก็ช่วงอากาศร้อนจัดเนี่ยคือแน่นอนแล้วฮะ
อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็แง้มกระจกหน่อย ค่ะ
จอดรถกลางแจ้งตากแดดเนี่ยแง้มลงหน่อยนึง
แล้วของก็ไปเก็บท้ายกระโปรงรถอะ
กว่าอาจารย์บอก ใช่เพราะว่าอุณหภูมิถ้าไม่ไม่แง้มกระจกเลยนะ
หกสิบองศาเซลเซียสนะตากแดดเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้